อยู่ใกล้เธอแล้วมันอุ่นจนไม่อยากไปไหน
ไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร
คนหรือไมโครเวฟ

กินจะพูดถึงพี่ชายสายละมุนอบอุ่น

มาดูที่บ้านแรกเลยค่ะเจ้าแฝดสายฟ้าพายุคุณผู้ชมลูกๆของแม่ชมเนี่ยคือปกติเนี่ยนะเราจะเห็นพี่สายพี่พาในโมเมนต์ลุยๆแสบซ่าใช่ไหม
แต่พอมีน้องสาวอย่างเต้าแอร์บิเกลคนสวยปุ๊บพี่กลายเป็นนุ่มน้อยแสนละมุนไปเลยจ้า
นี่มีโมเมนต์ทั้งช่วยเลี้ยงน้องเกลยอมให้น้องเกลเนี่ยจุ๊บแต่น้องจะเต็มเออพี่จะเต็มใจไหมเนี่ยอีกเรื่องนึงนะคุณดูเอานะ น่ารัก
คุณผู้ชมค่ะหรือว่าจะเป็นคลิปช่วยอุ้มน้องนะคะเลี้ยงน้องอย่างทนุถนอมหรือแม้แต่ยอมเป็นเพื่อนเล่นให้น้องป้อนข้าวเหนียวเนี่ยหมับเขาให้
ตัวเองก็ไม่อยากกินหรอกแต่ก็ต้องจำใจ
เรียกว่าป้อนหรือว่าพยายามยัดเข้าปาก
ก็ยัดเยียดแล้วพี่ก็แบบต้องปัดออกทีหลังกลัวน้องเสียใจ
อะไรอย่างเงี้ย จะยัดอีกหรือเปล่าเนี่ย น่ารักเนาะไปต่อกันอีกบ้านหนึ่งบ้านนี้ก็ละมุนใจไม่แพ้กันค่ะพี่โปรดลูกแม่เป้ยนะคะเป็นพี่ชายที่ละมุนอบอุ่นหัวใจพ่อไมโครเวฟดิดติ้งดิดติ้งเลยนะเออ
หลายโมเมนต์นะคอยดูแลน้องสาวจอมแก่นยายเต้าปาลินแสบสนคนสวยเหลือ
ล่าสุดน้องไปผ่าตัดต่อมอดินอยใช่ไหมน้องปารินเนี่ยนะจากป่วยอยู่นะ
ก็สดใสขึ้นมาแม่เป้ยบอกว่าพี่โปรดนี่แหละคอยพูดให้กำลังใจกับน้อง
ซัพพอร์ตดูแลน้องอยู่ไม่ห่างเลยยิ่งหลังผ่าตัดนี่ไม่ได้เลยนะจ๊ะ
เชื้อเห็นแบบนี้คุณผู้ชมขาโตมารับรองเลยว่าพี่โปรดเนี่ยทั้งห่วงแล้วก็ห่วงน้องสาวเป็นที่สุด

จริงและปิดท้ายกันที่บ้านแฝดนะคะลูกของพ่อบีแม่ออยค่ะ

กับน้องทีน้องพีนะคะแฝดผู้พี่กับหลายโมเมนต์

ดูแลน้องแฝดน้องผู้หญิงไอวานยาคุณผู้ชม
หลายคนประทับใจนะคะช็อตนี้เลยค่ะ
เป็นตอนที่พี่ช่วยป้อนนมน้อง

แต่เห็นความพยายามแล้วน่าเอ็นดูจริงเนาะ
พี่ก็ยังไม่โตเท่าไหร่นะคะต้องช่วยเลี้ยงน้องไปอีกนะคะน่ารักเล่นดูนะคะทุกบ้านเลยจริง